แต่พอหลังการเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้าน
เอ้ากลายเป็นศึกสายเลือดไปซะแล้วนะฮะ

ก็เลยส่งลูกสาวลงรับสมัครเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้าน
แต่ปรากฏว่าพ่ายแพ้ให้กับน้องชายตัวเองที่ลงสมัครด้วยตัวเอง
และทีนี้ตัวพี่ชายเนี่ยนะฮะ สงสัยจะโกรธ
โกรธที่ลูกสาวเขาไม่ได้รับการเลือกตั้งเป็นผู้ใหญ่บ้าน
เดินมาที่นี่เลยนะเดินมาหาน้องชายคนในครอบครัวนี้
แล้วก็ชักปืนมาชักปืนมาขู่

เก่งนักเหรอดีนักเหรอเดี๋ยวยิงเลย
คุณผู้ชมฮะมีคลิปวงจรปิดในบ้านหลังนี้
ให้เห็นนะครับกลายเป็นศึกสายเลือดไปแล้วนะฮะ
นี่ฮะกล้องวงจรปิดจับภาพนะครับผู้ชายเสื้อแดงคนนี้
ตั้งแต่ขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาจอดนะฮะ
หน้าร้านโชว์หวยหน้าวัดเขาแดงตำบลสาบริกา

แล้วถามว่าสะใจแล้วใช่ไหม
และพูดโวยวายข่มขู่บอกว่าถ้ามึงออกมาก้าวเดียวนะ

ก็เห็นว่ามีอาวุธปืนแบบแมกกาซีนเหน็บอยู่ที่เอวนะครับ
หลังเกิดเหตุคนในครอบครัวก็ตกออกตกใจคุณ

แต่ปรากฏว่าผู้ชายเสื้อแดงคนนี้มาข่มขู่นะ
ทั้งที่เป็นพี่น้องกันเป็นลุงป้าน้าอากันนะนะคุณนะ
คนในครอบครัวไปแจ้งความที่สพเมืองนครนายก

ทีนี้สืบสาวราวเรื่องปมเหตุเนี่ย
ซึ่งผู้ชายเสื้อแดงคนนี้คือนายชำนาญบุตรแสง

แข่งขันกับนายประนอมบุตรแสงอายุห้าสิบเจ็ดปี
นายประนอมเป็นน้องชายของนายชำนาญคนเสื้อแดง

ผลปรากฏว่านายประนอมน้องชายชนะการเลือกตั้ง
แต่ลูกสาวของนายชำนาญแพ้การเลือกตั้ง
น่าจะเป็นเหตุให้นายชำนาญไม่พอใจ
ที่ลูกสาวพ่ายแพ้ต่อน้องชายของตัวเขาเอง
ทีนี้ครับหลานสาวของนายชำนาญผู้ก่อเหตุบอก
โอ้โหพอเกิดเหตุแบบนี้นะหนูตกใจ
ไม่คิดว่าน้าจะมาก่อเหตุแบบนี้
ก็เลยต้องพากันมาแจ้งความนะครับ
หนูเห็นเลยเนี่ยจากที่หนูเห็นเลยเนี่ย
เป็นอาวุธปืนเหน็บมาทางข้างหน้าค่ะ
ข้างหน้าตรงนี้เลยแล้วก็ยืนข้างหน้าเหมือนกับชั้นคิดเดินเข้ามาเลยค่ะถามว่ามึงสะใจแล้วยังมึงสะใจไหม

กูถามมึงว่ามึงสะใจไหม

เขาบอกมึงมึงได้ออกข่าวหน้าหนึ่งแน่

ความที่หนูไม่รู้ว่าว่ามันทำไมจะต้องออกข่าวหน้าหนึ่ง
เพิ่งจะรู้เพราะว่าเขาเหน็บปืนมา
หนูคิดว่าอ๋อไอ้ออกข่าวนั้นคือคืออาจจะเป็นการทำร้ายหนูก็ได้อะไรอย่างเงี้ย

โอ้โหเขาก็งงนะเรื่องอะไรเนี่ยเอาปืนมากันทำไมนะครับ
ทีนี้ทีมข่าวก็พูดคุยกับนายประนอม
นายประนอมคนที่ชนะการเลือกตั้งนะคุณ

บอกว่าโอ้โหตอนนั้นผมก็นั่งกินข้าวอยู่กับลูกหลานนี่แหละ
แล้วนายชำนาญคนเสื้อแดงหรือพี่ชายของเขา
พี่ชายแท้นะเข้ามาโวยวายนะครับ
แต่ทีนี้ผมก็ไม่สามารถที่จะพูดอะไรได้มาก
กลัวเรื่องราวมันจะบานปลายเหมือนกัน
ผมนะเดินเข้าไปหาเขานะบอก
พี่พี่คือพี่ผมนะ
ผมเป็นน้องแท้ของพี่นะ

คุณผู้ชมฮะกลายเป็นประเด็นศึกสายเลือดนะฮะ
ตอนนี้ตำรวจจะได้เรียกตัวนายชำนาญคนเสื้อแดง
ถือปืนมาข่มขู่ในครอบครัวมาสอบปากคำ

แล้วก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
แต่อันนี้กลัวเป็นเรื่องบานปลายนะคุณนะ
คนในครอบครัวต้องคุยกันให้รู้เรื่องนะฮะ